เดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อยน่าจะเป็นมวยถูกคู่

นายกแรกผ่านมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
ท่านผู้ชมจำได้เนี่ยคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต
เรื่องผับศูนย์เหรียญมีบ่อนมีอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมด

คุณสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาล

แล้วก็บอกต้องไปตรวจนะ
โรงแรมของคุณชูวิทย์ที่มีสถานบริการมีผับอะไรอยู่เนี่ย

มีวัยรุ่นไปมั่วสุมเสพยาหรือเปล่า

ล่าสุดวันนี้คุณชูวิทย์ออกมาอีก
ออกมาแถลงเรื่องของกลุ่มทุนจีนสีเทาอีก

พูดเรื่องกลุ่มทุนจีนมาตั้งบริษัทอิเล็กทรอนิกส์
แล้วเปิดรับประมูลงานของหน่วยงานของรัฐในไทยมายี่สิบกว่าปี
ชนะการประมูลไปกว่าเก้าสิบล้านบาท
แต่ระหว่างการแถลงเนี่ยพูดถึงคุณสันทนะตลอดเลย พูดตลอดไม่หยุดเลยเอาลองไปดูนะฮะ ค่ะ
นี่แค่เริ่มเดินเข้าห้องแถลงข่าวนะ

คุณสันทนาเขาบอกโอ้โหอย่างนี้เนี่ยผมฟ้องเลยนะ

ดูตรงคุณชูวิทย์ก่อนนะครับวันนี้คุณชูวิทย์นะครับ
พูดถึงเรื่องที่นายสันทนประยูณรัฐ
อดีตตำรวจสันติบาลออกมาเคลื่อนไหว
หลังจากที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉเรื่องขบวนการทุนจีนสีเทา
ห้าเสือมาเฟียจีนผับศูนย์เหรียญต่างนานา
คุณชูวิทย์เชื่อว่าคุณสันทนะออกมาเคลื่อนไหว

เพราะคุณสันทนะเนี่ยเสียประโยชน์
จากการที่ขบวนการทุนจีนสีเทาถูกกวาดล้าง
แล้วนี่ฮะวันนี้เขียนนะแฉขบวนการต่างนานาอีก
คุณชูวิทย์ยืนยันว่าตัวเองกับนายสันทนะ

ไม่มีประเด็นปัญหาอะไรต่อกัน

ตอนที่เคยไปสัมภาษณ์นายสันทนะ
ตอนที่คุณชูวิทย์ยังทำรายการข่าวอยู่
แล้ววันนั้นจำได้อยู่นายสันทนะก็ถอดเสื้อโชว์แล้วร้องไห้
ซึ่งเชื่อว่าวันนี้ที่ออกมาเคลื่อนไหว
แล้วพยายามจะมาตรวจสอบคุณชูวิทย์เนี่ย
เพราะนายสันทนะเนี่ยเสียประโยชน์
จากการถูกกวาดล้างของทุนจีนสีเทา
ซึ่งมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยอันนี้เป็นภาพเมื่อวันเสาร์นะฮะ

คุณชูวิทย์บอก วันนี้ไม่ต้องมาขอโทษไม่ต้องมาคุยอะไรกันแล้ว
เพราะมันเลยจุดนั้นไปแล้วนี่อยู่ดีเนี่ยไปแจ้งตำรวจ
จะไปตรวจสอบโรงแรมเขา
สิ่งที่อยากพูดอยากฝากถึงนายสันทนะในวันนี้
คืออยากจะบอกว่าหากอยากเข้าวงการนักแฉ

ที่ออกมาแฉเนี่ยน้ำเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มีเนื้อแค่เปอร์เซ็นต์เดียว
วันนี้หลายคนที่รู้จักกับนายสันทนะ
คุณชูวิทย์บอกลองสังเกตดูใครรู้จักกับสันทนะเนี่ย
ติดคุกทุกคนติดคุกไปแล้วหลายคน
หากใครจะคบหากับคนนี้อยากให้คิดให้ดี
นี่ฮะ แล้วก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ
ช่วงของการแถลงข่าวเนี่ยแม่
มันมีสุนัขตัวหนึ่งที่วิ่งเข้ามาที่ห้องแถลงพอดี

นี้นะคะ มามาลูก เออทำตัวดีๆหน่อยนะ

ไม่ไปเห่าซีซัวอย่างนี้ไม่เอา
จากรอบแรกแล้วมีรอบสองอีกนี่นะครับ
ทีนี้เนื้อหาในการแถลงในวันนี้เนี่ยนะครับคุณชูวิทย์นำเอกสารการรับรองการจดทะเบียน
ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ของบริษัทบริษัทหนึ่ง
ที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ในไทยนะฮะ
คุณชูวิทย์บอกเนี่ยไปตรวจสอบแล้วพบว่า ตั้ง บริษัทนิติบุคคลเมื่อ ปี สองห้า สิ่งที่ผม พูดผมมีหลักฐาน
ในครั้งแรกเนี่ยมีคนจีนกับคนไทยร่วมกันเป็นกรรมการมีอยู่สองคน
คนจีนคนหนึ่งคนไทยคนหนึ่งทุนจดทะเบียนเริ่มแรกสิบห้าล้านบาท
จากนั้นบริษัทนี้เปลี่ยนชื่อกรรมการบริษัทเป็นคนจีนเพิ่มเข้ามาเรื่อย
จนกรรมการเนี่ยเป็นคนจีนทั้งหมดเปลี่ยนชื่อกรรมการบริษัททุกเจ็ดวัน
มีการเพิ่มทุนจดทะเบียนเป็นยี่สิบเอ็ดล้านบาทในปีสองห้า
แล้วก็เพิ่มทุนจดทะเบียนอีกครั้งเป็นแปดสิบล้านบาทปีสองห้า
จนมาถึงปัจจุบันคุณชูวิทย์บอกไปพบหลักฐานการประกวดราคาจัดซื้อจัดจ้าง
ระหว่างบริษัทนี้กับหน่วยงานรัฐแห่งหนึ่งของประเทศไทย
แล้วบริษัทนี้ชนะการประกวดราคาเนี่ยเป็นเงินที่ได้ไปเนี่ยเก้าสิบกว่าล้าน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุข ผมถามว่าเอ้า ถ้าคุณรู้จัก นายเดวิดที่ผมบอกทุนจีนที่ผมบอก ผมไม่ใช่เป็นคนจับนู่นตำรวจรองผบตรสองคนเป็นคนจับ และถ้าถามว่าผิดหรือถูก ในสถานะ
เป็นคนที่สูญเสียผลประโยชน์ เมื่อสูญเสียผลประโยชน์ก็ต้องออกมาตีโพยตีพายมาจัดการผม

ข้อมูลเรื่องการแถลงในวันนี้เนี่ยคุณชูวิทย์บอกว่าจะส่งหลักฐานต่างไปให้รองผบตรสองท่านนะฮะ
คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
ในการไปดำเนินคดีกับกลุ่มทุนจีนที่เข้ามาเปิดบริษัทในไทยแบบนี้
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องในการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนจีนด้วย
นี่นะครับอ้าวนี่ในส่วนของคุณชูวิทย์วันนี้นะฮะ
วันนี้คุณสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติ บาล มีความ จำเป็น
วันนี้ผมได้คุยด้วยในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ ความจริงจะถามเรื่องว่าไปตรวจสอบคุณชูวิทย์เขาเนี่ย
เพราะว่าแหมไปรับงานใครมาปิดปากเรื่องการแฉกลุ่มทุนจีนหรือเปล่า
เพราะคุณชูวิทย์เขาถามเอาไว้ ก็เลยถามตรงนี้ก่อนเลยว่านี่ เสียงหรือผู้ที่ เป็นวัน
ถือว่าหมินประมาทนะครับ ตอนที่ไปเรียกชื่อคุณสันทนะเนี่ย
ตอนที่มี เจ้าน้องหมามันวิ่งเข้ามานะฮะ แล้วก็ที่คุณชูวิทย์บอก
ไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวอะไรเลย เจอกันอยู่ครั้งเดียวตอนไปขอสัมภาษณ์
คุณสันทนาบอกก็ดีถ้าพูดอย่างนี้ก็ถือว่า
เต็มปากเต็มคำไม่ต้องเกรงใจกันอีกแล้วจากนี้ไปเนี่ยถือว่าตัดกันสักที
รูปแบบธุรกิจเขาเปลี่ยนไปแล้วตัวเขา จะฟ้อง
อย่างนี้มันก็ชัดเจน เดี๋ยวถ้าจากรายการเสร็จ
ผมจะเดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ
คือไปติดตามคดีคดีที่ผับโรงแรมเดวิสและภาพนี้มันก็ คงจะดำเนินคดี
ที่แจ้งดำเนินคดีตัวเขาที่สน.ทองหล่อไปพร้อมกันเลยครับ
ณวันนี้ถ้าบอกว่าไม่รู้จัก เต็มปากเต็มคำเลย

ก็ จบกันไปเลยละกัน วันนี้
มันเป็น

ก่อนหน้า เฝ้าคือ คุณสันทนะไปจริงนะฮะ
ไปสอนอทองหล่อครับไปแจ้งความคุณชูวิทย์ฐานหมินประมาท
กรณีถูกกล่าวหาเรื่องไปเรียกสัตว์สี่เท้าเป็นชื่อสันทนะ
ผมก็ถามในรายการอยู่ว่าเอ๊ะจะไปฟ้องเขาข้อหาอะไร ค่ะ
คือชื่อแหมมันก็ผมยังยกตัวอย่างเลยนะว่าสมมุตินะคุณชูวิทย์เขาเรียกชื่อ
น้องหมาชื่อภาคภูมิอย่างนี้
คือภาคภูมิก็โอ้โหชื่อแบบ ในประเทศไทยคงมีคนเยอะแยะไปหมด ก็ได้
คุณสันทนาบอกก็ช่วงนี้มันมีข่าวเรื่องผมไง
แล้วคุณชูวิทย์มีกรณีพิพาทกับผมอยู่
เดี๋ยวจะไปสืบดูว่าไอ้น้องหมาตัวนี้จริงแล้วมันชื่ออะไร
อยู่ดีมาเรียกชื่อตรงนี้แล้วมันพาดพิงมาถึงเขาหรือเปล่า
นี่ก็เลยไปฟ้องเอาไว้ก่อนนะฮะผมว่าคงมีอีกหลายยกอะ
พี่อุ๋ยก็เชิญคุณชูวิทย์มาใช่ไหม
แต่แกบอกไม่อยากจะมาปะทะกัน
คุณชูวิทย์บอกไม่อยากเจอไม่อยากมาปะทะกัน
ก็เชิญไว้พรุ่งนี้เหมือนกันคุณชูวิทย์บอกเดี๋ยวดูก่อนเห็นบอกติดงานสำคัญอยู่
อาจจะเป็นมะลืน มะลืนไม่ได้ก็เดี๋ยววันต่อๆไปเดี๋ยวเชิญมา ค่ะ อะ